ดิฉันไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอุบัติเหตุได้หรือเปล่านะคะ

คือบนถนนที่ขลุขระนะคะรถกระบะเนี่ยขับรถไป
แล้วมอเตอร์ไซค์สองคันขับตามมาติดเลยนะคะ
จู่รถกระบะจอดแล้วก็ใส่เกียร์อาถอยหลัง
ชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์แบบนี้เรียกว่าอะไรคะ
ไม่ใช่อุบัติเหตุนะเป็นความตั้งใจไหมอะเนี่ย
แล้วสุดท้ายรถกระบะก็หลบหนีไปเลยนะคะ
กล้องหน้ารถของรถคันหนึ่งค่ะบันทึกภาพนี้ไว้ได้

เห็นไหมถนนเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนั้นน่ะ
คือมอเตอร์ไซค์เองจะพยายามเร่งเครื่องแซงไปทางซ้าย
แต่แซงไม่พ้นแซงไม่ได้เนื่องจากว่ามีหลุมอยู่นะคะ

แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะจู่รถกระบะเนี่ยเห็นไหม
จอดแล้ว จอดแล้วก็เดี๋ยวจะถอย ครับ
อ้าวทำอะไรอยู่

ถอยนั่น น่ะ แล้ว มาชนเข้ากับคันหนึ่งอะค่ะ โอ้โ ห

ใช่ควันดำขมงโฉงเฉงแบบนี้นะคะ
แล้วก็ตัวเองก็หลบหนีไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่ง

ส่วนสาเหตุที่รถกระบะถอยมาชนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ตอนนี้คนโพสต์บอกว่ายังไม่ได้ให้รายละเอียด
คือก็ยังไม่รู้ว่าเกิดจากเพราะอะไรนะคะ
แต่ ชาวเน็ตค่ะ

เขามองว่ารถกระบะน่าจะจงใจถอยหลังมาชน
เพราะหากเข้าเกียร์ผิดคงไม่เหยียบ

อย่างในคลิปก็คือลักษณะเหมือนตั้งใจเบิ้ลเครื่องแล้วเหยียบอะค่ะ

น่าจะเป็นต้องการชนมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ
เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการเบี่ยงทางซ้าย
หรือว่าคือไม่พอใจไม่อะไรกันมาก่อนหรือเปล่า

สังเกตตอนเขาอยากจะแซงรถกระบะไหม

มันไปสะท้อนกระจกหูช้าง
แล้วมันอาจจะเข้าตาคนขับรถกระบะ
แล้วทำให้รู้สึกว่าไม่พอใจไง
หรือว่ามีบีบตรงบีบแต่อะไรไล่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ

แล้วเนี่ยมาถอยแบบนี้ผิดกฎหมายนะคะ

กระทำการโดยประมาท
ทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บนะฮะ